ทีนี้ค่ะมาว่ากันด้วยเรื่องของกุญสือดีไหมคะ

ที่บอกว่าจะมีการออกไหมจับจะมีการแจ้งข้อกล่าวหากุญสือค่ะ
นักข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เมื่อช่วงเช้ากุญสือที่เคยพูดถึงกันเนี่ยปรากฏตัว
ไปให้ปากคำกับตำรวจสพเมืองนนทบุรี เฮ้ย

มาแล้วเมื่อเช้าอันนี้ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้นะ

พอตำรวจสอบปากคำเสร็จ
แจ้งข้อหาในเอ็มสามข้อหา
ข้อหาที่ว่านี้มีอะไรบ้างลองมาดูนะคะ ครับ

ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ไม่ว่าด้วยการบังคับขู่เข็นจ้างวานหรือยุยงส่งเสริมหรือด้วยวิธีอื่นใด
ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด
ถ้าผู้ถูกใช้ได้กระทำความผิดนั้น
ผู้ใช้ต้องรับโทษเสมือนเป็นตัวการ
ถ้าความผิดไม่ได้กระทำลงไม่ว่าจะเป็นเพราะผู้ถูกใช้ไม่ยอมกระทำ
ยังไม่ได้กระทำหรือเหตุอื่นใด
ผู้ใช้ต้องระวังโทษหนึ่งในสามของโทษที่กำหนดไว้

แก่พนักงานอายการผู้ว่าคดีพนักงานสอบสวน
หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนทางอาญา
ซึ่งอาจจะทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปี
หรือปรับไม่เกิน สี่พัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

ผู้ใดเพื่อจะช่วยผู้อื่นมิให้ต้องรับโทษ
หรือให้รับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเอาไปเสีย
หรือทำให้ศูนย์หายหรือไร้ประโยชน์
ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำความผิด
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ

นี่ค่ะสามข้อหานี้นะคะ
วันก่อนบอกทนายเบียร์ ทนายเบียร์ต้องออกมาบอกไม่ใช่ ผม อ่า ค่ะ ไม่ใช่ผม